ในสังคมออนไลน์แหมแชร์กันเยอะเลย
เพาะคนที่รักไก่ชนเขาว่ากันว่ามีการขนไก่ชนเนี่ยผ่านรถบรรทุกโดยสารเนี่ยนะคะ
คือขนตามถูกต้องนั่นแหละ
แต่ว่ามีคำถามเกิดขึ้นทำไมต้องถูกตรวจค้นกันขนาดนี้
แต่ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปนะไปดูคลิปกันแล้วก็เดี๋ยวเล่าเรื่องราวให้ฟังกันด้วย
ภาพที่โพสต์อยู่นี้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นรถทัวร์โดยสาร
สายกรุงเทพสุไงโกลกนะคะ
บรรทุกไก่ชนที่เรียกว่าขนมาเป็นลังแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็ภาพนี้ถูกแพร่ลงไปในสังคมออนไลน์
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งระบุข้อความบอกว่า
อยากถามว่าค้าขายไก่ชนผิดกฎหมายร้ายแรงถึงขนาดนี้เชียวหรือ
มันไม่ได้ค้าขายสัตว์หายากหรือสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
แค่นั้นแหละค่ะก็มีผู้คนมาโพสต์มาเม้นต์มาแชร์ข้อความกันมากเลยทีเดียว
โดยมีการแชร์มากกว่า เก้าพัน ครั้ง
พร้อมกับเข้าไปแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่าง
ว่าเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจค้นกันขนาดนี้เลยเหรอ

โอ้โหใหญ่ครับบ้านครับเมืองนี้นะ
เป็นความคิดเห็นที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าจออยู่นะฮะ

บอกว่าทั้งที่การบรรทุกการขนส่งไก่ชน
เป็นเรื่องถูกกฎหมายไม่น่าจะต้องตรวจค้นกันขนาดนี้
บางคนก็บอกว่าเขาคงตรวจเพราะคิดว่า

น่าจะเป็นเครือข่ายหรือว่าชมรมคนไก่ชน

การบรรทุกขนส่งไก่ชนอย่างที่เห็นนั้นนะคะ
เป็นอาชีพสุจริตไม่เคยไปทำความเดือดร้อนให้กับใคร
ก็ช่วยเห็นใจคนทำอาชีพนี้ด้วย
ครับแต่ว่าผมได้อ่านข้อมูลของทางด้านกฎหมายนะคุณ
ก็บอกว่ากฎหมายพรบโรคระบาดสัตว์
เคลื่อนย้ายสัตว์ปีกไม่มีใบอนุญาตผิดกฎหมายอาญาด้วยนะฮะ

เพราะว่าเป็นหลักกฎหมายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในสัตว์
นะครับไม่ใช่เฉพาะไก่อย่างเดียว
ช้างม้าวัวควายหมาแมวลิงกระต่ายอะไรก็รวมหมดเลย
เพราะถือว่าเป็นการเคลื่อนย้ายที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย
โดยเฉพาะการป้องกันเฝ้าระวังโรคระบาด
ดังนั้นต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเขาบอกแบบนี้นะครับ

ใช่ฮะก็เป็นแนวทางทางด้านของกฎหมายที่เอามาชี้แจงกันด้วยนะครับ
เวลารับฟังก็ต้องฟังกันทุกด้านให้ครอบให้คลุมนะฮะ